ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนายกนะฮะเมื่อสองวันก่อน
คือคืนวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมไม่ทราบว่าท่านจะเห็นคลิปนี้กันหรือยัง
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้นะครับ
คลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเมาเลยล่ะ ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจค้นที่ผ่าน
ตอนที่ผ่านด่านตรวจแต่ตำรวจเนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่าก็ไม่ใส่ชุดตำรวจ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่ให้ตรวจเพราะไม่ได้ใส่ชุดตำรวจเดี๋ยวท่านไปดูนะครับ
อะไรเนี่ย ชุดสืบสวน โอ้ยชุดอะไรเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย อย่ามาตัวผมไม่เอา เชิญเชิญเชิญเชิญพี่เชิญเชิญเชิญเชิญ เอาเอาเอาเอาเอา ตำรวจ อย่านะ เชิญคุณเป็นใครเนี่ย
ผมอยู่ชุดสืบสวนดูได้ ก็ผมทำงานชุดนอกเครื่องแบบก็ยัง ได้ เชิญ สวนอะไรชุดก็ไม่มี ไม่ ได้ผมไม่รู้ เอาบัตรมาเดียว

ไปที่ด่านก่อนไปที่ด่าน คุณฟังนะ ที่ผมมาเชิญคุณตอนนี้ ผมทำอะไร คือคุณเตะกลวยถึงผม
พนักงานตำรวจทุกคนเห็นว่าคุณกำลังและเดินมาเตะมวย ไม่เตะยังไง ผมไม่เตะเลย มันเซมันโดนเฉยๆผมไม่เตะ อ้าวอ้าวไปไปเลย เอาหลักฐานมา เตะที่ไหน ไปเชิญ เดี๋ยวพี่

ทำได้ไงอะทำได้ไงก็ผมเซไงผมเซเมื่อกี้ ไปนู่น นี่ครับ

พี่เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหม ทำร้ายตำรวจด้วยนะครับ ชุดสืบสวนนะครับ
นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้ฮะเสื้อเหลืองเนี่ยโขกเข้าไปโอ้โห
โหยังกับโขกลูกฟุตบอลเลยฮะ
ส่วนผู้ชายในชุดกีฬาเสื้อเขียวกางเกงขาสั้นสีดำที่นอนเจ็บที่เบ้าตาขวาเนี่ย

วันนี้เราเจอตัวตำรวจนายนี้ด้วยเดี๋ยวเขาจะตอบคำถามของท่านว่าทำไมช่วงไประงับเหตุ
เขาถึงไม่ได้ใส่ชุดตำรวจแล้วชายคนที่เมาไม้ไม่ยอมให้ตรวจเนี่ยที่อ้างตลอดว่ามีบัตรตำรวจไหม
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยยังไงก็ผิดเต็มนะฮะเดี๋ยวท่านรอดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
แต่คลิปนี้คนก็โอ้โหพูดถึงกันเยอะนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สพดงละครที่จังหวัดนครนายกนะครับ
มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบเก้าธันวาคม
คนที่ก่อเหตุที่ใช้หัวโขกตำรวจจนบาดเจ็บ
ชื่อว่านายวิศนุปฐุมมานนท์อายุสามสิบแปดปี
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้นะครับในคลิปเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดตรวจหน้าสพดงละคร
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ

ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน
นายกฤษดาทองแย้มบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ตอนนั้นเขาก็กำลังสังสรรค์ปีใหม่อยู่ที่บ้าน
ได้ยินเสียงผู้ชาย โวยวายเหมือนกับเมาสุรา แล้วก็เดินหนีตำรวจจากด่านตรวจหน้าสภ.ดงละคร ผ่านหน้าบ้านของเขาไป
เขาก็ตามไปดูนะครับระหว่างนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินไปเตะกลวยจราจรที่วางเอาไว้ด้วย
มีตำรวจเดินตามมาระงับเหตุ ซึ่งเขายืนยันว่าไม่เห็นตำรวจใช้กำลังอะไรกับชายคนนั้นเลยนะ
มีแต่พูดให้กลับไปตรวจค้นที่ด่าน แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมชี้หน้าด่าตำรวจด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ถึงขั้นบอกเลยว่าเนี่ยเขามีเงินเดือนเป็นแสนถ้าตรวจเขาแล้วไม่เจอสารเสพติด
จะคิดค่าเสียเวลานาทีละพันนะนี่ก่อนจะผลักอกตำรวจด้วย
แล้วก็ใช้หัวโขกตำรวจจนบาดเจ็บล้มลงไปนอนกับพื้น
รถสายตรวจมาแล้วก็เชิญไปที่ด่านเฉย
เชิญจะไปตรวจฉี่เนี่ยเพราะพฤติกรรมเขาแบบ
ไม่ให้ความร่วมมือเดินหนีด่านมาเตะกลวยตำรวจมา

เขาก็ยืนยันเขาเป็นตำรวจเพราะตำรวจมากันเป็นสิบ
ก็เขาบอกว่าถ้าตรวจไม่เจอคิดนาทีนาทีละพัน
เขาทำงานเดือนเป็นแสนเขาบอกที่เห็นนะตำรวจไม่กล้าแตะตัวเขาเลย
แค่จะล็อกเขายังไม่สะบัดไม่ให้ล็อกผักเอาหัวโขก
แบบเขาไม่ให้ความร่วมมือที่เห็น
พูดง่ายว่าไม่ให้ตำรวจไม่ให้ตำรวจทำร้ายเขาอะไรแบบนี้
แต่ที่จริงตำรวจไม่ได้ทำอะไรเขาเลย แฟนเขาก็พยายามผลักตำรวจออกไปเหมือนกัน ใช่
กันตำรวจออกไม่ให้ไปยุ่งกับแฟนเขา
นี่ฮะท่านผู้ชมครับทีนี้คำถามก็คือว่า
แล้วในคืนนั้นสี่ทุ่มยี่สิบเก้าธันวาคมที่ด่านตรวจ
หน้าสพดงละครเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมตำรวจที่ถูกผู้ชายคนนั้นเอาหัวโขกไปเนี่ยนะฮะ
เราเจอตัวนะครับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่
ไปเจอตัวตำรวจนายนี้นะฮะนี่ครับดาบตำรวจสิงคานมณสุทน
เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสพดงละคร
ดูที่เบ้าตาด้านขวาของดาบสิงคานฮะ คือยังเนี่ยเขียวช้ำอยู่เลยอะ
นี่คือตำรวจที่อยู่ในคลิปชุดเสื้อกีฬาสีเขียว
ที่เข้าไประงับเหตุดูดิโอ้โห ปูดเลยอะ
ก็เอาหัวโขกเข้าไปเนี่ยคือตรงหน้าผาก สันโหนกอะไรต่างที่เข้าไปที่เบ้าตาเนี่ย
ยังไงก็ช้ำครับ นี่ฮะ ดาบสิงคารบอกว่า
คือตอนนี้ทำให้การมองภาพเนี่ยไม่ชัดไปเลยนะฮะยังบาดเจ็บอยู่เลย
ยังต้องไปหาหมอต่อเนื่องเพื่อติดตามการรักษาอาการ
เหตุการณ์ในคืนวันนั้นวันนั้นเขาทำงานทั้งวันนะ
ทำงานจนเสร็จภารกิจเลยดาบตำรวจสิงคารบอกนะครับ
แล้วก็กลับบ้านพักไปเปลี่ยนเป็นชุดกีฬา
เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้วเสร็จงานราชการแล้ว
ตอนกลางคืนเนี่ยออกมาจากบ้านพักตำรวจเดินมาที่สาราหน้าโรงพัก
เพื่อจะมาพูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านที่มาช่วยกันตรงด่านตรวจ ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงเออะโวยวายขึ้นเพราะว่ามีชายคนหนึ่งเมาอารวาส
ด่าทอตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านตรวจ
ซึ่งดาบสิงคารก็เป็นห่วงน้องเพราะว่าที่ด่านตรวจเนี่ย
มีตำรวจจบใหม่หลายนายเพิ่งเข้ามาทำงาน
เกรงว่าจะระงับเหตุไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ก็เลยเดินไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอไปถึงก็เห็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปเสื้อเหลืองเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ที่ลูกศรสีแดงชี้อยู่เนี่ยเตะกลวยของตำรวจจนกระเด็นนะ
แล้วก็อลวงอลวาด ก็เลยพยายามเดินเข้าไปเพื่อจะเจรจาให้สงบ
แล้วก็บอกว่าเขาก็เป็นตำรวจนะยังไงก็ขอให้สงบ
แล้วไปเข้าด่านตรวจตามปกติเถอะ แต่ชายคนนี้ไม่ยอมนะฮะเดินหนีอย่างเดียวนะครับ
หนีไปอยู่สาราห่างด่านตรวจห้าสิบเมตร พอดาบสิงคารตามไปก็ขอดูบัตร
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปที่ด่านเดี๋ยวจะเอาบัตรให้ดู
คือพอดีตอนนี้ออกเวรแล้วไง บัตรเบิร์ดไม่ได้พกแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมนะครับ
เดินออกมาจากสารายังไงก็ขอดูบัตรอีกจนมีจังหวะหนึ่งนั่นแหละ
ใช้หัวโขกใส่เลยฮะ จนเบ้าตาขวานี่แบบ แบบเจ็บช้ำมึนไปเลยอะ

เสียงเออะโวยวายก็ด่าทอตำรวจนะว่าเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานเต็มเลย
ผมก็ห่วงน้องก็รีบเดินไปดูก็เห็นชายเขาเนี่ยเตะกลวยกระเด็นเลย
พอเตะกระเด็นผมก็พยายามเดินเข้าไปเพื่อไปเจรจากับเขา
ว่าอยากขอดูบัตรผมผมก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู
แต่ว่าไปตรงที่ด่านก่อน ไปตรงที่ด่านก่อนแล้วผมจะให้ดูนะ
เขาก็เข้าใจดีนะเขาก็คุยกับผมเข้าใจดีทุกอย่างเลย
เขาก็เดินลงมาจากสารา แล้วผมก็เดินตามลงมา
เขาก็หันกลับมาหาผมอีกก็ถามหาบัตรข้าราชการอย่างผมอีก
ผมก็ว่าเดี๋ยวเชิญไปที่ด่านเดี๋ยวผมจะให้ดู
เขาก็ถามอีกว่าบัตรอยู่ไหนเขาก็เชิญ
คราวนี้เขาก็เอาหัวโขกสับเข้าที่หน้าผมเลยเขา
เขาไม่ยอมเป่าเขาขอรับสารภาพว่าเขาดื่มมาดื่มมาจากบ้านจริงนะครับ
ผมก็ได้เป่าแอลกอฮอล์นะเพื่อความบริสุทธิ์นะ
ผมก็เป่าแอลกอฮอล์ให้เขาดูเลยว่าผมเนี่ย มีแอลกอฮอล์ในร่างกายไหม
ใบ ตรวจวัดแอลกอฮอล์ผมยังมีอยู่อยู่ยังอยู่ที่โรงพักอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็ส่งเป็นสำนวนไปที่ที่ศาลด้วยของผมมี
ไม่เอาบัตรมาให้เขาดูล่ะ ช่วงอย่างลักษณะแบบนั้นเนี่ยใน
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขา เราก็เป็นห่วงน้องๆด้วยนะ
ก็เหมือนกันอะ ตำรวจถึงไม่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะ
เห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนั้นก็ต้องเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่
นี่คือคำชี้แจงจากดาบสิงคานนะฮะ
ที่ท่านจะได้ทราบกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นณช่วงเวลานั้นนะครับ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วผู้ชายคนนี้ทำไมต้องถูกตรวจ
ค่ะอ่านะฮะอ่าตำรวจบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
มีรถกระบะคันหนึ่งประมาณสี่ทุ่มขับมาผ่านด่านตรวจ
อ่าแล้วเขาเห็นหลังกระบะเนี่ยมีคนอ่าเป็นผู้ชายลักษณะนอนอยู่กับ
หลังกระบะเนี่ยหลายคนนะรวมทั้งผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วเป็นช่วงอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ต้องด่านอ่า
ต้องตั้งด่านกวาดล้างเช็คบุคคลตามเป้าหมายอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าทีนี้เห็นคนนี้เมา อ่าก็เลยต้องขอตรวจหน่อย ค่ะ
จากคนขับที่ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยผู้ชายที่เมาก็ต้องดูว่า
มีสารเสพติดไหมเสพยาเสพติดหรือเปล่ามีอะไรผิดปกติต้องสงสัยหรือเปล่า
ค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ให้ตรวจ อืมมีพิรุษ
คือถ้าให้ตรวจมันก็จบก็ไม่มีอะไรคนนั่งหลังกระบะแล้วจะเมา
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะเขาไม่ได้ขับเนี่ยแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โวยวายออกมาก็ถึงขั้นทำร้ายตำรวจมันก็เลยเป็นปัญหานะครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ครับ ที่สุดแล้วก็ถูกคุมตัวไปที่สพดงละครนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะพอถึงโรงพักสงสัยจะส่างแล้ว
ไม่รู้เขาเป็นใครนะแล้วอย่างผมก็ไม่ได้ต่อยอะไรนะ ก็คือมันดันตัวก็แบบช่วงอะไรโอ้โห ภาพมันใหญ่ นี่

พนักงานกับทำร้ายร่างกาย
เจ้าพนักงานก็ถูกดำเนินคดีไป
วันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกแล้วนะครับ
อ่าอ่าสติเท่านั้นฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องเล็กกลายเป็นใหญ่ทันที